ตามพี่ฝนธนสุนทรกับคุณเรือนขวัญขุนวง
เขาไปวัดหลวงพ่อกลวยกันมานะฮะ
จากทำบุญแล้วก็ได้บุญแล้วก็ได้ตัวเลขมาฝากด้วย
จะเป็นยังไงไปดูบรรยากาศกันเลยกับคุณเรือนขวัญค่ะ
พี่ฝนช่วงนี้แกปังมากเลยนะ

ขวัญวันนั้นนะบอกเลยว่าลำหน้างานนะ
สนุกสนานกว่าเจ้าภาพอีก และที่สำคัญค่ะ
จำได้ไหมว่าพี่ฝนเนี่ยนะเขาเพิ่งเปลี่ยนตัวอักษรในชื่อมาหมาดเลย

เปลี่ยนเถอะฝนเดี๋ยวมันจะดีกว่านี้
เขาบอกว่าเปลี่ยนปุ๊บดวงจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธนสารสมบัติ
นี่เป็นไงทำเวอร์วังอลังการไปเลย จริง
หลังจากที่ทราบเรื่องมาของงานเพลงพี่ฝน
งานคอนเสิร์ตงานละครพี่ฝนงานเยอะนะ
ก็เลยเข้าเรื่องทันทีนะคุณขวัญเขาก็ถามมาให้ว่า
พี่ฝนใกล้หนึ่งตุลาคมแล้ว
พอจะมีเลขในดวงอกดวงใจมาฝากแฟน

พี่ฝนจะว่ายังไงไปฟังค่ะ
อุ๊ยอุ๊ยเห็นเห็นที่กล้องอะ
ทำไมอะ ยังจะมีตัวนี้อยู่

เราเห็นที่กล้อง แล้วมีอีกไหม?

มองเลยกล้องไปเหรอคะ?

อุ๊ย อุ๊ย จริง

อันดับแรกก็คือสี่อันดับที่สองก็คือ

จากนี้คุณผู้ชมค่ะเรื่องตัวเลขยังยังไม่หมด
เพราะว่าทางด้านลูกทุ่งสาวพี่หญิงทิติการ
เมื่อวานก่อนที่เดินทางไปไหว้ขอพร

เขามีเรื่องราวดีมาเล่าให้ฟัง

พี่หญิงบอกโอ้โหงานเข้ามารัวเลยตอนนี้

เจ้าตัวไม่ลืมขอโชคขอลาบมาฝากแฟนด้วย

ลูกทุ่งสาวก็เสี่ยงมาได้เลข๓

คุ้นไหมเมื่อกี้พี่ฝนก็บอกเลขเจ็ดนะ สี่เจ็ดไง

เดี๋ยวรู้กันนะคะว่าดวงใครปัง
สองสาวผ่านไปขออีกสักหนึ่งแม่

ก็ไหว้พระอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปไหนนะคะ

สุนารีของเราสดร้อน

โพสต์คลิปบรรยากาศในห้องพระ
เห็นเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ

แหมรู้ใจกันดีแม่เลขทูปยังไงนะ
ให้มาเลยเนี่ยสามตัวมันอย่างที่คุณบอกเห็นชัดมาก
เลขเจ็ดเลขเก้าเลขห้าเอาแบบนี้ก็สามคนนะฮะ

ไปลองจดกันดูใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
แต่ว่าจากชุดเลขข่าวแรกนะคะก็มีเลขสี่เลขสามเลขห้า

คล่องแคล่วว่องไวมากความจำเป็นเลิศ
ดิฉันดูแบบนี้นะดิฉันนึกถึงแม่ตัวเองตอนนั้นตอนเด็ก
คุณรู้ไหมสมุดการบ้านดิฉันไม่เคยว่างเลย
จดเลขดีนะที่สมัยนั้นไม่มีบันเทิงไทยรัฐ